กันต่อนะคะเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
เป็นรถเก๋งที่ติดแก๊สนะคะเกิดลุกไหม้ขึ้นมาเป็นระเบิดนะคะ
ทำให้คนขับรถนี่นะคะได้รับบาดเจ็บโดยมีแผลผู้พองตามร่างกาย
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพก่อนซึ่งชาวบ้านนั้นได้ถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
เป็นคลิปภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นบริเวณถนนสุขุมวิทนะคะ
หน้าศูนย์สยามนิสสันตะวันออกข้างห้างแหลมทองตะบนเนินพระ
คุณผู้ชมจะเห็นเพลิงลุกไหม้แบบนี้โอ้โหน่ากลัวจริงนะ
แล้วก็หวั่นว่าคนข้างในจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั้นร้อยตำรวจเอกอุดมศรีสงรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองระยอง
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะก็เห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้รุนแรง
แล้วก็มีเสียงระเบิดด้วยรถดับเพลิงของเทศบาลนครระยอง
กำลังฉีดน้ำดับไฟประมาณสิบห้านาทีแล้วค่ะเพลิงจึงสงบนะคะ
เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาพอเพลิงไหม้โหมขณะนี้
ก็แน่นอนล่ะค่ะรถเสียหายไปทั้งคัน
และจากการสอบสวนนายอดุลพลเยี่ยมเจ้าของรถเป็นชาวร้อยเอ็ดนะคะ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ใบหน้า โอ้โชคดีนะ
ใช่แล้วตามตัวเนี่ยก็ถูกไฟลวกผู้พองเล็กน้อย
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นได้ขับรถไปถึงหน้าศูนย์สยามนิสันตะวันออก
พอได้กลิ่นก็เลยจอดรถเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าเกิดจากอะไร
พอลงรถเท่านั้นแหละค่ะก็เห็นไฟลุกไหม้บริเวณด้านหลังรถ
สักครู่ถังแก๊สท้ายรถก็ระเบิด
ด้วยความเป็นห่วงรถก็ออกมายืนดูใกล้ๆทำให้ถูกไฟลวกที่หน้าแล้วก็ตามลำตัวด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายอภิรัตมีทรัพย์ผู้จัดการศูนย์บริการสยามนิสสันตะวันออก
ก็เป็นคนเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกก็บอกว่าที่รถคันนี้จอดหน้าบริษัท
แล้วเกิดไฟลุกที่ท้ายรถเสียงระเบิดดังสนั่น
ฝากระโปรงปลิวออกมาไกลกว่า ยี่สิบ เมตรเนี่ยนะคะก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

ใช่แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีเรื่องของรอยปริที่ถังแก๊สด้านบนด้วยยาวกว่ายี่สิบเซนติเมตรนะคะ

ถังเหมือนจะรั่วแหละเออนะคะก็ต้องตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไปแต่ว่า
เพราะดีนะที่บาดเจ็บเท่านั้นไม่ถึงกับเสียชีวิตนะคะ
ก็ไม่ว่ารถติดแก๊สหรือว่ารถใช้น้ำมัน
หรือว่าปลั๊กอินต่างตรวจสอบอุปกรณ์รถของคุณให้ดีนะครับ